วันเปิดเทอมวันแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วก็มีลูกซ้อนไปด้วยนะจะไปส่งให้ทันส่งเข้าอนุบาลครับ
ปรากฏระหว่างมุดอยู่เนี่ยโดนมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
มาเร็วเหมือนกันนะชนเต็มครับ

โอ้โหคุณผู้ชมจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของพ่อแม่ลูกเนี่ยมาไม่ได้เร็วนะครับ
เลี้ยวมา ปั้งเข้าไป
มอเตอร์ไซค์ของคนขี่เสื้อแดงเนี่ยมาอย่างเร็วเลยมาทางตรงเลยนะ
แล้วก็ชนท้ายเข้าไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงก่อนแปดโมงเช้า
ซึ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรกอย่างที่บอกไป
มอเตอร์ไซค์ของพ่อแม่ลูกเนี่ยซ้อนกันมาสามคน
เด็กในชุดอนุบาลนั่งหน้าแล้วน้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่ครับ
แต่พอล้มลงไปจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่รีบเข้าไปดูลูกน้อยก่อนเลยครับ
เพราะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย

โอ้โหนี่ฮะแล้วรถมอเตอร์ไซคันที่คันสีแดงที่ชนไปเนี่ยนะ
มันยังไปโดนเก๋งที่จอดติดอยู่ข้างด้วยครับ
น่าห่วงสุดคือหนูน้อยนี่แหละที่นั่งมาด้านหน้า
ถึงแม้ว่าจะสวมหมวกกันน็อกแต่คนก็เป็นห่วงแล้วครับ
ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้หัวกระแทกพื้นหรือเปล่านะฮะ
แต่ก็มีพลเมืองดีแถวนั้นครับแล้วก็รถข้างเนี่ย
ที่เขาเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถก็รีบลงไปช่วยเลย
คลิปนี้คนแชร์กันเยอะเลยครับส่วนใหญ่บอก
ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องเคารพกฎจราจรอย่าประมาทด้วย
หมวกกันน็อกต้องใส่ทุกคนครับจะเด็กจะผู้ใหญ่เนี่ย
ต้องใส่ไว้ป้องกันตัวก่อนเพราะหากพลาดพลั้งมา
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้นะครับ